ช่วงนี้ครับมาติดตามข่าวสารกีฬาในบ้าน
เฉพาะผลงานของน้องเยาวชนที่ไปแข่งขันนะครับ

ไปดูผลงานของน้องคนนี้ก่อนเลยนะครับ
คว้าแชมป์จักรยานยนต์ทางเรียบนะครับ
น้องวินนี่ได้แชมป์รุ่นอายุ สามถึงห้า ปีนะครับ
แล้วก็ยังได้ขึ้นโพเดียมในอันดับสองรุ่นอายุ หกถึงเก้า ปีด้วย
สำหรับนักแข่งที่เพิ่งจะลงแข่งในรายการนี้เป็นครั้งแรกครับ
คุณทิติพงศ์วโรกรสุดยอดนักบิดของเมืองไทยนะครับ
ส่งแข่งขันเพื่อหาประสบการณ์ต่างแดนอีกทั้ง

บอกว่ามีนักแข่งเก่งหลายคนแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้